จะพาไปกินกระเพราแบบใหม่
ว่ากันว่าเอาภาษาวัยรุ่นแบบสับ
สับแต่มันก็ต้องสับสิถ้าเป็นกะเพราหมูสับใช่ไหมล่ะ แล้วมันแปลกแตกต่างจากที่เคยเห็นยังไงติด ใช่

กุ้งอย่างนี้เหรอ
นี้เลยครับอารมณ์แบบเหมือนปิ้งย่างแบบอาชีพแบบฮิตยุคนี้คือ เสียบไม้หม่าล่า อารมณ์แบบนั้นเลยคุณผู้ ชาบูเสียบไม้

กลิ่นเครื่องเทศความเผ็ดร้อนของกะเพรา
จะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็น

ร้านนี้อยู่แถวถนนคนเดินไปริมน้ำ
โหเขามีงานพญาแถนหรือยังไงในวันนั้น
แต่มันเป็นงานถนนคนเดินน่าจะเป็นประจำอยู่แล้ว

คุณศิวรัฐชาลีพุทธาพงศ์อายุสามสิบสองปีเล่าว่า

เริ่มต้นจากที่ตัวเขาเป็นคนชอบกินผัดกระเพราอยู่แล้ว

เสียงเขาหล่อพี่คนนี้ก็เลยต้องทำเสียงแบบเขา
เขาบอกว่าอยากจะทำกะเพราที่มันแปลกใหม่
ไม่เหมือนใครเลยมาทำคิดค้นให้เป็นแบบ

ด้วยน้ำหมักน้ำซอสที่เขาคิดขึ้นเอง
แล้วปรุงให้เหมือนผัดกะเพราทุกอย่าง

เออมีใบกะเพราลงไปในน้ำซอสด้วยครับ

อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติมันจะกะเพรากะเพราขนาดไหน

แต่ละวันนะขายได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่

แล้วแต่แล้วแต่ลองไปกันดูกับที่ตลาดคนเดินแห่งนี้นะครับ
ใช่โอ้โห มีไอ้นี่ด้วย

แล้วแต่ชื่นชอบกันเลยก็เป็นไอเดียใหม่นะ